ส่วนสาวคนนี้ต้องใช้คำว่าปั๊วปังสมกับเป็นเมพิชชนาธิ์สองพันสิบเก้าจริงคุณ
เธอคนนี้นะโสดก็สวยรู้ไหมแต่เนี่ยปีสองพันสิบเก้าแล้วหลังจากที่เมพิชชนาธิ์เนี่ยโสดมาปีกว่า
ตอนนี้ ชีมีหนุ่มรู้ใจคนใหม่ดูแลเรียบร้อยแล้วจ้า ไม่สนแล้วใช่ไหม
แต่ว่านี่จะให้จะใช่ไฮโซเจทายาทบิทาเก้นหรือเปล่า
หอวังตอนที่กำลังเบิร์ตเดย์แฟนใหม่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
สาวเมย์ก็บอกว่าจริงขออนุญาตคริสต์แล้วเธอไม่ได้ปล่อยโป๊ะนะจ๊ะ
พวกเรารู้กันอยู่แล้ว ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทุกคนไม่รู้เหรอ

เขาก็บอกได้ไม่ได้มีอะไรปิดบังอะไรอย่างนี้

เขาก็ธรรมชาติคงไม่ได้เปิดแล้วไม่ได้ปิด
ก็คงใช้ชีวิตปกติก็น่ารักดีคู่นี้
พีเปิดแล้วพี่เมย์เมื่อไหร่จะเปิด ไม่
ก็ไม่ได้ปิดนะคะ ก็อยู่ในแก๊งๆนี้แหละค่ะ

เราก็ใช้ชีวิตปกติแต่คงไม่
อายุขนาดนี้แล้วคงไม่อยากไม่อยากพูดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย

เมย์ยังมีเวลาให้พี่อ้ำไปก่อนละกัน
เสียดายยีนสวยๆ เขาควรจะรีบแต่งงานแล้วมีลูกเลย

ใช่เขาควรจะรีบแต่งงานแล้วมีลูกเลย
เมรอได้ปล่อยให้พี่อ้ำแซงไปก่อนได้นะคะ

เธอก็ไม่อยากพูดมากอะไรเรื่องของความรักละกัน